คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เบรกทำไมก่อนถอยทำไมก่อนก็เลยเจออัดฮะ
เคยเป็นไหมคุณผู้ชมบางทีพอเราขับรถไปพอเจอทางแยก
ฉันจะไปทางไหนดีฉันไปไม่ถูกแล้วหรือถ้าเกิดฉันไปผิดเนี่ย
เขาจะทำแบบนี้ทำให้รถใหญ่ที่มาข้างหลังเต็มค่ะ
โอ้โหเต็มเต็มอะคุณผู้ชม โอ้ยับเลยฮะคืออาจจะตัดสินใจไม่ถูกนะ
เลี้ยวมาแล้วแล้วจะไปไหนต่อดีเบรกหยุดคิดไว้ก่อน
ดิฉันว่าเขารู้แล้วแหละว่าเขาผิดทางเพราะว่าเขาถอยแล้วอะ
พอเข้าเกียร์อาถอยมาเหมือนกับกำลังจะออกขวาให้ได้หรือเปล่า
แล้วเนี่ยจังหวะนี้ค่ะรถใหญ่มาตามหลังมาก็โอ้โหชนไปแบบเต็ม
แล้วก็ถึงถามไงเบรกทำไมจะถอยด้วยไหมเพลงต้องมาแล้วเอาบทชีวิตโถโถโถ
ดูผิดช่องทางแล้วจะเบรกเพื่อถอยออกใช่ไหมคือคนไปแสดงความคิดเห็นเพราะว่าเขาเห็นว่าไฟถอยน่ะมันขึ้นมาไง
ใช่เมื่อกี้มีไฟถอยแล้วนะ ใช่หลายคนก็บอกนะว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
คือต้องเตือนกันไว้นะหลายคนบางทีถ้าถึงทางแยกแบบนี้ไปผิดทางไปก่อน
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดว่าไปหยุดอย่างนี้อะอุ๊ยกลัวกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุดิฉันก็ไปเวลาดิฉันผิดแล้วก็ผิดบ่อยด้วย เพราะว่ากลัวนี่คือกลัวหนึ่งอุบัติเหตุสองกลัวคันหลังด่า เดี๋ยวข้างหน้าก็มีที่กลับรถ เดี๋ยวถ้าคุณผิดบ่อยแต่คุณเดินหน้า
ปลอดภัย เออครับกลับรถได้ยอมเสียเวลานะฮะ แล้วที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน